อีกหนึ่งคดีนะคะที่เรื่องนี้เรื่องใหญ่เหมือนกัน
เพราะว่ากระทบถึงความรู้สึกคนไทย

เพราะว่าเราเข้าใจดีทุกคนเนี่ย
อยากที่จะเข้าไปกราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
เรารายงานข่าวกันทุกวันเลยว่าประชาชนเขาไปต่อคิวรอตั้งแต่
บางคนไปล่วงหน้าหนึ่งวัน
บางคนไปตั้งแต่ตีสามตีสี่
อดทนรอเพื่อที่จะได้เข้าไป
แต่ก็ยังมีกลุ่มคนบางคนที่แอบอ้างนะคะ
ล่าสุดคือแอบอ้างตัวเองเป็นราชนิกูล
เป็นหม่อมราชวงศ์หม่อมราชวงศ์แม้นนรมาศ
แล้วก็พากลุ่มพวกคนเนี่ยที่หญิงแม้นเขาบอกเลยนะว่า

แอบอ้างว่าเป็นหญิงแมสแล้วก็จะเข้าไปกราบถวายบังคมพระบรมศพ

ซึ่งมีผู้เสียหายกว่าสิบราย
และที่สำคัญนอกจากจะหลอกเข้าไปในทางพิเศษ

ยังหลอกเอาเงินผู้คนที่เข้าไปด้วย
ว่าสามารถที่จะพาลัดคิวเข้าไปได้อะไรได้
ตำรวจจับได้แล้วก็น่าจะต้องโดนหนักเหมือนกัน
เพราะถือเป็นการแอบอ้างแล้วก็หลอกลวงต้มตุ๋นประชาชนด้วย
รวจนครบาลพระราชวังคุมตัวนางสาวอโนธยาพัฒน์สิทธีรผล ผู้ต้องหาที่แอบอ้างชื่อหม่อมราชวงศ์แม้นนฤมาศยุคนสวัสดิ์ชูโต เพื่อหลอกประชาชนที่ต้องการเข้าร่วมพระราชพิธี สวดพระอภิธรรมพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทพระบรมมหาราชวัง ไปจับได้ในบ้านพักย่านอรุ
ตำรวจได้เบาะแสมาจากผู้เสียหายที่ถูกนางสาวอโนธยาพัฒน์หลอก
ว่าตัวเองสามารถพาเข้าไปร่วมพระราชพิธีสวดพระอภิษฐรรมพระบรมศพได้
ไม่จำเป็นต้องรอคิวนานด้วยก็คือละคิวนั่นแหละ

แต่สิ่งที่ต้องแลกมาก็คือค่ารถ ห้าพันห้าร้อย บาทค่ะ
รวมถึงบอกด้วยนะคะว่ายังสามารถสั่งจองเหรียญที่ระลึก
งานพระราชพิธีพระบรมศพได้ด้วย
คิดค่าสั่งจองชุดละ สามพันห้าร้อย บาท
ผู้เสียหายหลายคนหลงเชื่อนะคะ
จองกันไปสิบห้าชุดค่ะ
จ่ายเงินให้เป็นเงิน ห้าหมื่นสองพันห้าร้อย บาท
พอไปถึงพระบรมมหาราชวัง
ปรากฏว่าเข้าไปร่วมพระราชพิธีสวดพระอภิษฐรรมพระบรมศพ

เบื้องต้นนางสาวอโนธยาพัฒน์เนี่ยสารภาพนะคะบอกว่า

ผู้เสียหายเนี่ยสิบเจ็ดคนด้วยกัน
มูลค่าความเสียหายตอนนี้อยู่ที่กว่าหนึ่งแสนบาท
ซึ่งเงินทั้งหมดที่ได้มาที่ไปหลอกเขามา

แต่ว่ารายละเอียดอื่นไม่ขอแถลง

ฝากเตือนประชาชนมาเลยนะคะบอกว่า

อย่าหลงเชื่อกลุ่มคนที่มาแอบอ้าง

ภายในพระบรมมหาราชวังเด็ดขาด ไม่หลงเชื่อ ว่ามีใครสามารถที่จะจัดให้เข้าก่อนเข้านู่นนี่ได้เนี่ย นะประการที่สอง พี่น้องประชาชนจะได้เกิดความ
ใจว่า ทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอน

พี่น้องประชาชนได้รับประโยชน์

อยากให้พี่น้องชนได้รับทราบ
จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อ
ทางนี้ตำรวจก็แจ้งข้อหาช่อกงประชาชนนะคะแล้วก็ส่งตัวนางสาวอโนธยาพัฒน์
ให้พนักงานสอบสวนตำรวจนครบานพระราชวังดำเนินคดีต่อไป
เรื่องนี้ชี้แจงเลยนะคุณผู้ชมเพราะว่าทางสำนักพระราชวังก็ดี
ทางฝั่งรัฐบาลก็ดีเขาออกมาชี้แจง หลายครั้งหลายรอบ
แล้วก็ย้ำแล้วด้วยนะคะว่าไม่มีการลัดคิว ไม่มีการลัดคิวไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ถูกต้อง
ว่าคุณจะเป็นดารานักแสดงใครก็ตามต้องไปต่อแถวที่สนามหลวงเท่านั้นนะฮะ
ถูกต้องค่ะทุกคนไปด้วยใจนะคะอย่าทำร้ายจิตใจคนที่เขาตั้งใจรอ
เพื่อที่จะเข้าร่วมพิธีแบบนี้ มีคุณผู้ชมอยู่สนามหลวง
รอต่อแถวอยู่ดูสิครับเห็นไหมฮะอันนี้เป็นคนที่ไปรอต่อแถวมาด้วยใจ
แล้วก็มาจากต่างจังหวัดมารอตั้งแต่เช้ามืดบางคนมาตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาก็มี
ใช่เราเคยถามนะตอนที่ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่เนี่ยเคยไปถามเลยว่าเหนื่อยไหมเมื่อยไหม
คือมายืนรอบางทีมัน ห้าหก ชั่วโมง ถ้าสมมติว่ามีการจองคิวจดเวลาจดเวลาอย่างที่บอกว่าจะมีการจองออนไลน์แบบนั้นดีกว่าไหม
ทุกคนตอบเป็นเสียงเดียวกันไลน์หน้าจอก็เหมือนกันคอมเมนต์ก็เหมือนกันว่าไม่เอาอยากไปรอ
มันคือความรู้สึกมันคือความสุขมันคือความตั้งใจที่เขาได้ไปรอด้วยสองขาของตัวเอง
เพื่อจะได้เข้าไปกราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
วินาทีที่ก้าวขึ้นไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาททุกคนหายเหนื่อยครับ
แล้วก็น้ำตาไหลออกมาด้วยความปรับปลื้มปลื้มปิติคุณผู้ชมที่ครั้งหนึ่ง
ได้เข้าไปกราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าถึงแม้จะเป็นกราบถวายบังคมครั้งสุดท้ายก็ตาม